ใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะคุณ ผู้ชมสติมาปัญญาเกิดสติเตลิดจะเกิดปัญหาแบบนี้ค่ะผู้ชายคนหนึ่งค่ะอายุเยอะแล้วสักประมาณหกสิบปีเมาค่ะแล้วขี่มอเตอร์ไซค์สิ่งที่เกิดขึ้นคือคลิปนี้ค่ะครับฮะ

เป็นคนไปถ่ายมาได้นะคะก็ถามลุงไหวไหมอย่างที่พี่เบิร์ตถามอะ
ไม่ไหวบอกไหวลุง ผมกลับได้

ยังล้มนอนยังเซแบบนั้นลุกขึ้นไม่ได้
สุดท้ายค่ะนักข่าวของเราต้องไปเอื้อมมือ
ไปดึงร่างของลุงขึ้นมาค่ะ

ผู้สื่อข่าวไปเจอพอดิบพอดีนะคะ

อยู่บนถนนสิริโสธรขาเข้าฉะเชิงเศร้า

ปีค่ะขี่มอเตอร์ไซค์สายไปสายมาสายมาและสายไปค่ะ
สุดท้ายกลายเป็นคลิปนี้นะคะ
นักข่าวก็เลยจอดรถลงไปช่วยเหลือ
พบว่าผู้ชายคนนี้อาการเมาเลยค่ะ
ยืนเซไปเซมานะคะ

ชาวบ้านบอกอ๋อรู้จักคนในพื้นที่นั่นแหละ
ก็เลยอาสาไปส่งที่บ้านนะคะเพื่อความปลอดภัย

ขี่ในขณะที่เมา
แล้วเกิดอุบัติเหตุไม่รุนแรงมากนัก

หลักไตรศิกขานะคะ

นี่ไม่ได้อยู่ในศีลห้าใช่ไหมเมา
ไม่มีสมาธิไม่มีสติและไม่เกิดปัญญา

โชคดีไปลงในตรงที่มันเป็นย่านิ่มนะ

ค่ะนี่ล้มบนย่านะไม่ใช่ล้มบนฟูก